จับยามสามแต้ม ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ
เอาเอาเอานี่ต้องสวัสดี แล้วเหรอ นี่ จริงจังแล้วสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ จริงจังแล้วจริงจังแล้ว
เมื่อกี้นอกรอบกันไปอยู่ เอ้ยจริงจังเหรอโอ้โทษ
ครับครับ ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ของลิเวอร์พูลครับ
ก็ได้ผู้เล่นในแนวในผู้เล่นเบอร์แปด
ออกเสียง ยากเหลือเกิน นี่ครับครับผม เดี๋ยว อะออกเสียงหน่อยพี่ อุ้ยเอาแล้วเว้ยอยู่ดีๆกูจะเปลี่ยนพิธีกรละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนานๆมาทีก็ อยากทำอะไรก็ทำ สบายสบายสบาย สบายอะงั้นปิดรายการ โอ้จะขิงซะหน่อยเขาไม่ยอมให้ขิง อย่าเพิ่งใจเย็น

เราได้ตัวแล้วนะ เออ ทีมอื่นก็มีได้ตัวแล้ว

บอลมันก็เริ่มจะกลับมาละ
นักเตะทั้งหลายเขาก็เริ่มมาซ้อมกันนู่นนี่นั่นเลยละ

บางตัวยังเมาอยู่เลย บางตัวยังไม่กลับมาเลยคุณ พูดจาอย่างนั้นไม่ถูก เดี๋ยว เขาก็ต้องไป
การเอาเพื่อนรักของคุณในฤดูกาลที่แล้วไง ผม unfriend ไปแล้ว
ม้องมอยพูดคุยกันหน่อยว่าเชียลซีปีนี้จะเป็นอย่างไร
แล้วก็อยากอะพี่ตั้ม แฟนเชลซีอยู่แล้ว ครับ
ได้เลยเต็มที่ โอ้ต้องบ่นด้วยครับ คือคิดว่าคิดว่าน่าจะบ่นไปหมดเลย
ฟุตบอลมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดูแล้วมีความสุขนะ

เออคุณจะบ่นทำไมชีวิตมันแย่ขนาดนั้น

ที่เป็นรายการที่ดูสบายดีนะครับ

ยกมือไหว้เสร็จแม่งคุยกันเองเลย

อยากรู้อยากทราบก่อนเลยว่า
จุดเริ่มต้นของที่พี่ตั้ม

เป็นมาอย่างไร โห เพราะ

ประมาณสี่สิบ สี่สิบกลางๆแล้ว

พอพี่เขาบอกว่าพอๆกันเนี่ย

นะครับ ก็มาก็ ถามว่าจุดเริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนไหน ครับ

มัธยมปลายต่อมหาวิทยาลัย

เฮ้ยแต่พิ้วด้วยนะ พิ้วพิ้ว

ว่าคนตัวขนาดนี้แม่งก็เตะบอลเก่งได้ แล้วก็จะมีนักฟุตบอลคนหนึ่งแม่งเท่มาก
โอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนึกไม่ออกนึกไม่ออกคนนี้

ใช่ผมเนี่ยก็เลย แบบผมเนี่ย ก็เลยพยายามเอาอย่างมากแต่ ผมเบ่งได้เต็มที่เนี่ยแค่เบอร์สิบสามตีนอย่างกับเรือใบเลย นะ อุ้ย

สตีฟนิโค ทำไมเราเวไปรองเท้าเราซะงั้น
คืออันนี้เนี่ยถ้าไม่เกรงใจเนี่ยจะยกขึ้นมาให้ดูด้วย
ใจเย็น ครับ สิบสาม สิบสามนี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ

เอาเมื่อกี้ถึงก่อนก่อนก่อนจะถ่ายมาบ่น

คนที่มีเท้าใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันจะมีอะไรใหญ่ตามมา
แต่ถ้าเป็นคนไม่ปกติเนี่ยเขาคิดไปแล้วแหละ

ถ้าปูมาขนาดนี้ก็ต้องโชว์แล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวผมดึงออกให้ดูก่อน เอากลับมาก่อนคือตอนนั้น
ตอนเด็กๆก็กำลังอินอะไรแบบนี้ไปแบบนี้ตอน
มีความรู้สึกเพราะว่าลิเวอร์พูลดูเก่งมาก
แต่ว่าพอโตขึ้นมาแล้วมองย้อนกลับไปอะ
รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่กับการที่
พอไปไหนแล้วเขาก็เชียร์กันอยู่แบบเนี้ยเขาก็เชียร์กันอยู่ทีมแบบเนี้ยนะครับ
เหมือนกับแบบว่าเราก็อย่าเป็นคนกลุ่มน้อยอะ เออแบบแบบว่า โอ้ไม่งั้นกูต้องต่อแถวว่ะ อ่า อ่า
พ่อก็ชอบพี่ก็ชอบเพื่อนพี่ก็ชอบเตะบอลอยู่แถวบ้านมันก็เป็นกันหมดเลย
เออก็แบบเริ่มมองหาไปเรื่อยแล้วแบบพอตอนนั้นก็เริ่ม สรรหาความต่าง
เออตอนนั้นตอนนั้นก็เริ่มมีทีมทีมที่ไปฝากใจไว้ก็จะมีอย่างลีส อ่าจะมีอย่างลีสเออโอ้ชอบ อ่าโอเค
อดอนสตั๊กคันมากยุคนั้นยุคนั้นยุคที่เขาได้แชมป์อะไรกันมา
นะครับแล้วก็ก็มีหลายๆทีมอย่างวิลล่าก็ไปแวะๆดู
ช่วงชีวิตมัธยมที่ดูพี่โย่งเจาะสนามอะไรอย่างนี้
เราก็จะรู้สึกว่าชอบความคลาสสิก แต่ว่าเชลซีเนี่ยเข้ามาเราจะติดใจครับ
ในความที่เหมือนกับแบบว่าเฮ้ยมันดูเป็นทีมแม่งไม่กดดัน
คือเหมือนกับว่าแบบชีวิตเขาจะประมาณแบบว่า มีลุ้นสักถ้วยหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ใช่ชอบชนะ

พอมาแบบนี้เนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเชลซีก็น่าสนใจนะ
ถ้าเกิดว่าเราจะมองหาทางเลือกอะไรเงี้ย

แล้วก็รู้สึกประทับใจกับความ

ที่นำเข้าผู้เล่น ต่างชาติเข้ามา ต่างชา

ทีมแรกที่เอาผู้เล่นจากเกาโชเข้ามา
ใช่ เพราะว่าคนที่คนที่มีผลเยอะเลยที่ทำให้รู้สึกแบบสนใจเชลซีอย่างจริงจังนั่นก็คือว่าเอ่อรุดกุลิต

เพราะรุดกุลิตถ้าจำไม่ผิดเขาเพิ่งมาย้ายมิลานหรือซามเออแต่อยู่
จากมิลานไปซามโดเรียแล้วก็มาเชลซีแล้วก็มาเชลซี
แล้วก็ตอนนั้นมาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเบื้องเริ่มเริ่มที่เหมือนกับว่าแบบสตาร์อิตาลีเนี่ยมันจะ เริ่มออกจากกาโช ครับ
มันยังไม่ได้ผูกขาดอิตาลียังมีความเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ด้วยซ้ำ

พอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็เออเริ่มเริ่มเอ้ยดูดีเนาะ แล้วก็แบบว่า อืม
มันไม่มีอะไรจะเสีย เออ ก็เฮ้ยแบบนี้ก็เท่ดี อะไรเงี้ยอ่า อ่ อืม

มีจันฟังโกโซล่าตัวเล็กแน่นอน

ผมว่า ตั้งแต่มีมาผมเลือกนะ

เก็บไว้เถอะครับ

อันนี้ไม่รู้นักเลงหรือนักบอลตัวนี้

ได้ได้ นะครับมึงพูดเองนะ

ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเจอหลาดแม่งห้าวเป้งแล้วนะ
แล้วแบบรอยคีนแม่งดุดันนะ
จำไม่ผิดเหมือนเคยต่อยรอยคีนหูฉีกใช่ป่ะ เออ แล้ว ตัวผิดกัน นี่เดสไว้นี่เลย มาประมาณ เออประมาณไหล่เองอะ นะ ดัง นั้นคุณจะไปข่มเขาไม่ได้นะ ใช่ใช่ใช่ feeling ประมาณนั้นอะ คือ ใช่ อืมโอ้ตัวเล็กกว่าอีกนะ ถึงไหลถึงไหล รอยคีน ไหมไม่รู้เออ เออต่อยเองนะ อ๋อเออว่ะ เออเนี่ย โอ อุ้ยแต่เอ้ยโอ้ย เนี่ยเนี่ย้ นี่ทำลายร่างกาย
มันก็เป็นยุคเงินเข้ามาพอดีนะก็เริ่มได้เห็นแบบ ว่า อ่า
ได้เห็นพวกแบบตอนนั้นก็เก่งประมาณนึงอะเป็นทีมลุ้นแบบสักอ่า
Top ซิกซ์ เออนะครับแต่ว่า อ่า
แล้วก็มาพอมีเด็กเก่งมาเริ่มเก่งแล้ว
เริ่มเงินเสียมาเนี่ย

ของทุกอย่างแหละครับพี่ ของทุกอย่างครับพี่
พอพี่มีเงินปุ๊บอะอะไรมันก็ดี หมดอะฮะมันก็ดี
พูดถึงจุดเริ่มต้นของเชลซีไปแล้วที่ พี่ต๊อกตาม ครับ จริงๆจริงๆอะคล้ายๆผมเหมือนกันที่
เชียร์ลิเวอร์พูลเพราะยุคยุคผมดูมันมันไม่ใช่ยุคลิเวอร์พูลแล้วมัน

นิดนึงนิดนึงถอยมาหน่อยนึง ถอยอ๋อเหรอ
จากพี่มาหน่อยนึง คุณคุณคุณคุณพี่ดูตอน

มันมันถึงว่าจะเป็นช่วงต่อจากพี่ล็อกตั้มหน่อยนึง

ยังยังยัง ยังยัง เป็นบูสกอเปล่า ไม่

หน่อยใช่เพราะว่าคือตอนนั้นผมก็ยังมีใจให้กับพวก
เอาจริงนะถ้าเกิดสมมุติว่าย้อนกันนะ

เอาแล้วแต่ มามา คือ แม่ ทีได้เอิดอ่า

แล้วก็มีลุ้นกับกองหลังที่พร้อมจะพลาดตลอดเวลา

เผลอยิงเข้ามือตัวเอง โอ้

นักเตะคนโปรดของ

สี่ที่ชอบสุดๆหัวใจ ความ

เดี๋ยวพอต่อไปแบบเป็นเด็กรุ่นใหม่หมูมึงไม่เก๋าเลยเพิ่งหัดดูบอลหรือเปล่า
อะไรเงี้ยเราก็เอาอย่าง นี้แล้ว กันนะครับถ้า เกิดว่ามองย้อนตัวเองไปแล้วเนี่ย อ่า อ่า อืม
คนที่ทำให้เราประทับใจเชลซี คนแรกก็อย่างที่บอกไปคือรุดกุลิต
แน่นอนว่าอายุอย่างผมยังไงสามทหารเสือแม่งคือเก่งที่สุดในโลก
ของฮอลแลนด์เนี่ยใช่ไหมเออแล้วแบบเราก็เป็นเราชอบฮอลแลนด์แปดแปดเราชอบมิลาน อะไรมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อ่า
มา โอ้ได้ดูได้ดู แปลว่าแปลว่าทันได้ดู ได้ดูได้ดูตั้งแต่สามทหารเสือคือ
ตอนเด็กๆจะบอกกันว่าแบบปรมาจารย์บีบไข่อาริโกซาคิ
เข้าไปบีบเข้าไปบอกเหี้ย
ใครจะไปสู้มึงได้วะเอะอะมึงไล่บีบไล่บีบอะไรเงี้ย
แล้วก็จะมาเป็นคาเปโลที่แบบทั้งฤดูกาลมันเสียอยู่
เท่าไหร่สิบลูกไม่ถึงดีอะไรประมาณแบบนี้
เออแล้วแบบโอ้โห บาเลซี่เห็นตั้งแต่มอเดนี่แบบขบเหาะเลยอะ

คือแบบบาเลซี่ต้องแบกคอสตาคูต้ากับมาดินี่ไว้
มันยังเป็นตัวโดนแบกอยู่
ใช่แบบมาแบบแล้วแล้วก็มาดูจนมาดินี่แม่งเล่นจะสี่สิบ
แล้วถึงจะเลิกอะเราก็แบบโห
แล้วก็กองหน้าที่ว่าน่าจะเก่งที่สุดในโลกอีกคนหนึ่งก็คือฟานบาสเทน อ่า
เออดูแบบทำไมมึงเป็นคนน่ารักงี้วะ
ทำไมแบบมึงดูเก่งเกินตัววัดกันเป็นเซนติเมตร
ผมว่าแน่นอนชื่อนี้ต้องมีชื่อนี้บังคับเลยว่า

แฟนเชลซียุคเก้าศูนย์ ยังไงก็ต้องชอบ เป็น legend

ทั้งที่เวลาที่เขาอยู่กับทีมเราก็ไม่ได้ต่างกันมากนะ
ผมยังจำได้เลยตอนนั้นน่ะเอ่อตอนที่เขามาเมืองไทยรอบแรกอะ
ป้าร้านขายน้ำหน้าโรงเรียนผมในโรงเรียนหอวังเนี่ย
แม่งเอาบัตรมาขายเนี่ยตอนนั้นมันจะมีไอร์แลนด์เหนือ
เอาเปล่าเอาเปล่าของเหลือเนี่ยเนี่ยสามนัดเนี่ยขายเลยแปดร้อย อื

หลวม กางเกงกางเกงก็จะเลยเข่าเลยเข่า ถ้าเกิดว่า

เหมือน ประมาณ เหมือนแบบเหมือน วีบ้าเกาโช
คล้ายไอ้คาโทริอิโตะคือประมาณแบบว่า
คือเสื้อผ้าเนี่ยแม่งมีเตรียมไซส์เตรียม free size ไว้

มันดูมันดูใหญ่ไปหมดอะ แต่แบบประมาณ
แบบว่าเป็นคนตัวเล็กที่ทำให้เหมือน

แล้วเล่นที่สำคัญที่ชอบมากคือ

จำนวนประตูและจำนวนแอสซิสต์ที่ใกล้เคียงกัน

มันแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยพรสวรรค์เขาประมาณนึงนะ
แต่การฝึกซ้อมทำให้คุณสามารถเก่งได้
คุณสามารถเล่นเพื่อคนอื่นได้
ก็ก็จะเป็นคนที่เรารักมาก
แต่เวลาเลือกขึ้นมาเนี่ย

เนี่ยคุณก็ชงให้สง่าเชียว ชอบเลย

มาเนี่ยโอ้จอห์นเทอร์รี่เนี่ยเด็ดมากเลยนะ

เตะฟุตบอลนั่นแหละ ก็เตะ

ไม่คือเรื่องเรื่องในสนามก็ถือว่า

ว่าตอนหลังจะย้ายออกไปบ้างก็ตาม

เออรู้ว่าไม่ต้องจบยังไงอะ เออเรา อืม

แต่มึงโมงนี่เต็มตีนเลย

ไม่รู้จำไม่ได้ว่าโดนใครอะ เออผมผม อ่าอ่าเห็นเหมือนกัน เออเนี่ยแบบแล้วทรงแบบเนี้ยแล้วแบบ

เพราะเพราะว่าเวียรี่ได้บอลแล้วกระโดดถีบเลย

มึงเป็นใครวะ มึงมาเล่นกับกูสิ เด็กนายนายเด็กเด็ก

แล้วก็ดูค่อยเก่งขึ้นเรื่อย
ผมรู้สึกว่าแบบตอนนั้นก็จะรำคาญมากแบบ
ไม่มีเซ็นเตอร์ดีกว่านี้แล้วเหรออะไรเงี้ย จริง
จริงผมมองอย่างไงว่าจริงเทอรี่ยืนคนเดียวก็ได้
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมีแค่ มีสองขา จะอวยจะอวยไปนะ อ๋อโอเค

ไม่ไม่ก็เลยก็ เลย โอ้ ตาย
ก็เลยรู้สึกแบบเออก็ก็รู้สึกว่าเนี่ยเทอร์รี่เนี่ยแหละคือคนที่ประทับใจที่สุดถ้าเกิด ครับ

เราก็จะรู้สึกว่าเราก็ชอบเทอรี่

พอมาถึงเนี่ยถามว่า จำภาพไหนของเชลซีได้ มันก็มีเป็นช็อตๆที่นึกขึ้นมาได้นะ ถึงความประทับใจอย่างอืม อืม
อย่างปีที่มูรินโญ่มาก็เป็นปีที่แบบประทับใจมากเออเป็นปีที่ประทับใจมากแต่แบบเลือกนัดเดียวเลือกยาก อืม

อยู่เลยมั้งตอนนั้นอะยังไม่เป็นแอชลีย์โคเลยอะ
เจ็บปวดในปีที่ทำไมมึงต้องโกงกูให้บาร์เซโลนาด้วยวะ
นัดไหนประทับใจที่สุดโห ยากมากเลย ให้บอกอืม อืม
ปีบอกไม่ถูกนะครับแต่เอานัดนี้ละกัน
ผมเลือกนัดชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับ โอเค
เป็นนัดที่จอนเทอรี่ยิงจุดโทษชนเสาแล้วแพ้

ใช่ ไม่ได้บูลลี่ ใช่ใช่ ไม่ได้บูลลี่นะ แมนยู
ใช่นัด ที่โรนัลโดยิงไม่เข้าก่อนอะ อ่านัด นั้นอะ เอออ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
คือมันก็มีความผูกพันส่วนตัว
ผมจำได้เลยว่านัดนั้นมันจะเป็นเสื้อเชลซีตัวออกใหม่
ปกขาวแล้วมีขอบทอง วางขายพร้อมกัน

น่าจะแบบน่าวันนั้นแหละผมซื้อวันนั้นอะผมซื้อเนี่ยเลยไป จุดศูนย์กลางเลยสยาม
สยามเนี่ยไปซื้อเลยปุ๊บแม่งใจใหญ่มาก
กูจะตบพวกมึงให้คว่ำเลยไปซื้อมา
ก็โอเค ไอ้ทุกอย่างมันดูเข้าทางเว้ย อ่า

มาถึงแบบเทอรี่

ไม่ใช่คนที่มีทักษะในการยิงดีที่สุดในทีม
ตอนนั้นก็แบบคิดในใจมึงยิงไม่เข้าแต่แบบมันจะไม่มีอะไรรู้สึกแย่

เสือกลื่นล้มแบบภาพแบบโอ้โห มันแบบจำได้เลย
ไอ้เทอร์รี่เนี่ยความที่แบบยังจำได้คือลุกขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก้มอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็แบบ chin up อะ อืม

ประตูน้อยมากอะ สิบกว่าประตูเองมั้งช่วงที่ปีเตอร์เช็คยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ไอ้ head guard อะ ซึ่งซึ่งซึ่ง แฟนเชลซีก็จะบ่นว่ามันน่าเบื่อ

ทุกครั้งที่มีคนบอกว่าแม่งน่าเบื่อเนี่ย

แล้วก็เลือกเลยว่าเบอร์ไหนที่คุณชอบ

ขวดน้ำยิ้มให้ได้ ยิ้มได้

อันนี้ไม่เคมอันนี้จำพี่ป๋องมา
มันคืออะไรครับทีหลังพาผมไปหน่อยนะ เออ

ก็ธรรมดาตอนกูเชียร์มาแม่งไม่เคยได้ลุ้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย

เนื่องจากว่าเราเราพูดหลังจากที่เราอายุผ่านมันมาแล้วใช่ไหม
ผมจำไม่ได้ ตอนนั้นพี่พี่ต๊อกตั้มเป็นนักพากย์ยัง
เริ่มแล้วครับจัดวิทยุแล้วแน่

เพราะตอนนี้เขายี่สิบปีแล้วอะ อันนั้นมันน่าจะ

หลังจากนั้นมาเนี่ยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันกลับมาได้แล้วมันค่อย
ทั้งที่จริงเราเลือกได้เราก็ไม่อยากเจอหรอก
เราก็อยากจะเจอแบบช่วงเวลาที่แบบมันดีมันปรับไปต่อได้เรื่อย
ได้แล้วก็อยากได้อีกได้แล้วก็อยากได้อีก

มักจะจำได้ง่ายเสมอเหมือนเหมือนผมเหมือนผม
ถ้าเกิดว่าทีมผมมีแบบนั้นผมก็เอา

ที่โดนที่เจอหลาดลื่นนั่นก็คือนัดที่ผมจำดีที่สุด
แล้วทำให้ภาพต่อมาที่

พอมาอย่างนั้นอะแบบโอ้โหผมจำได้เลยว่าผมนั่งร้องไห้ อืม
ที่แบบเออมาแม่งจบสักที
จะบอกว่าเป็นความทะเยอทะยานก็ได้นะแบบว่า เออแม่งจบสักที อ่าอ่า อื
แชมป์ถ้วยที่แบบบางทีแม่งรอมานานแสนนานกูได้มาหมดแล้วแบบ

เลสเตอร์ เลสเตอร์เหรอ อ่า ตอนแรกเนี่ยนะที่คิดไว้เนี่ยนะ เอออันอันนี้พูดเบาๆเขาไม่

เซอร์ออกไปกี่ปีแล้ว สองพันสิบสาม สองพันสิบสามสิบเองเหรอ

ต้องยึดมาตรฐานเขาเหรอ ไม่เอาหรือว่า

เออ ผม รางน้ำมีอะไร

กินด้วยกันไหมครับ เฮ้ย ไม่ เออ พอ ไป คลองตันเนี่ย ผมไปคลองตันแล้วหลังจากนั้นเอ๊ะทำไมเรา เริ่ม เปลี่ยน
ข้ามถนนไป ปลอดภัย เวลาเช็ค จี พี เอส แล้วไม่เป็นไรอ่า อ๋อ ปลอดภัย อ่า

ไม่ต้องแชร์เยอะ เดี๋ยวถึงบ้าน
เขามาพอดีโทรศัพท์เข้าขออนุญาตปิดก่อน

อ๋อ โอเค

กลางกลางตารางที่ที่อยู่กลางตารางด้วยกัน

เออไม่แปลกหรอกเพราะมึงตัวก็เจ็บ

แต่แบบเชลซีได้ตัวมา

เอานักเตะที่แพงที่สุดอยู่เชลซี

มันควรจะแบบ ดูอย่างแรกเนี่ยแฟนบอล

ดูเป็นคนขี้เหงานะ เออดูเป็นคนขี้เหงานะ

แล้วโอกาสโอกาสผมลงต่ำกว่านั้น

ถ้าสู้คนเนี่ยตัวไม่โตขนาดนี้หรอก

มันก็มันก็เจ็บช้ำนะ

มันก็เป็นหนึ่งใน ฤดูกาลที่ไม่น่ามองที่สุด

แต่นะมันแบบเงินมันก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรเงี้ย อืม

เรื่องมึงครับ เอาเราก็ไปพาดพิงไปว่าน้องมันอีก อ้าว
ไม่ได้เหรอ แหม ประมาณ ก็พอมามันก็มันก็เป็นปีที่ไม่น่าจดจำ โอ้ อ่าต่อต่อต่อ

มันจะเป็นปีที่มีคุณค่า มันจะเป็นปีที่มีคุณค่ากับเราสำหรับคนที่เชียร์เชลซีนะ
มันเป็นปีที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนครับ อืมครับ
มันไม่มีใครคิดว่าโรมันอับราโมวิชจะต้องเจออะไรแบบนี้ อ่า

ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าที่ผ่านมาเชลซี มันประสบความสำเร็จ แบบ
มันมีมาตรฐานที่ดีและแข็งแรงได้ด้วยอะไร

แต่จริงๆแล้วเฮ้ย มันเป็นทีมที่เปราะบางเรื่องวิธีการบริหารนะ
แม้ว่าตัวเลขจะสวยงามอัน
บางทีมเลือกที่จะเอาเงินไปลงกับสนาม
ก็จะไม่มีช่วงเวลาหลาย ๆ ปีที่แบบมันเติมไม่ได้
เชลซีไม่มีปัญหานั้นเชลซีแบบอยากได้ก็ได้มีแต่ก็ก็ต้องเล่นแร่แปรธาตุนู่นนี่นั่น
แต่เมื่อวันหนึ่งไอ้คนคนนั้นคนที่อุ้มเราไว้อะ
คิดแบบคนคิดแบบเหมือนว่าเราจะช่วยอะไรทีมได้บ้างวะ

วันที่เขาบอกว่า เอ่อสินค้าไม่ห้ามขายละ กดเลยแบบกำลังเนี่ยอ่าอ่าอ่าในช่วงนั้น
ข่าวออกมาเนี่ยข่าวมันเริ่มตีออกมาเนี่ยผมกดเลย
แล้วหลังจากนั้นผ่านไปประมาณสามชั่วโมง เออใบเนี้ยต้อง cancel นะ
เพราะว่าตามกฎที่เราโดนรัฐบาลอังกฤษห้ามขาย
ผมแบบเชี่ยมึงเอาจริงเหรอวะเนี่ย
เรารู้สึกแบบโหแล้วแบบเราแม่งแบบ

เหมือนกับแบบว่าโอ้โหกูสาแบบอมเงินเมียมาซื้อได้อะไรเงี้ย

คือตอนที่แบบมันห้ามตอนที่มันให้ซื้อก็ไม่กล้าซื้อ
ลองดูอะไรเงี้ยป่ะอย่างน้อยก็ได้เสื้อมาใส่ขำๆเออก็ผมยังซื้อไม่ได้

ถ้ายังไงเดี๋ยวเราขับไปได้
แบบโหเรื่องมันแล้วดันทะลึ่งจบแบบเทพนิยายไง

มึงได้มาได้ไงวะ แล้วสุดท้ายก็โดนสอยไปจนเป็นที่มาของฤดูกาลที่แล้ว อืม อืม
พอเปลี่ยนเจ้าของมันก็เหมือนกับ

ต่อให้รู้ว่ามีโปรไฟล์ที่ดีอะอย่างเราพากย์อเมริกันเกมใช่ไหมครับเราก็จะได้
เราก็จะเคยเห็นวิธีทำงานของท็อดโบลี่ อืม
มันก็จะทรงเนี้ยมันก็จะทรงเนี้ยคือ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าเป็นยังไงเนี่ย อ่าโอเค นึกออก
มาถึงทำอะไรต้องเป็นข่าว
นึกออกไหมมาถึงทำอะไรต้องเป็นข่าวก่อนเพื่อความสนใจอ่า
นู่นนี่นั่นว่าโอ้โหแล้วเสียก็เสียโคตรใจดีเลยอะแม่งยกหนี้ให้ด้วย
เงี้ย จะโดนบีบหรืออะไรเงี้ยนะเอ่ออืม
เสี่ยหมีเนี่ยแล้วเสี่ยท็อต แม่งแบบช็อปตายหาเลย อ่าเสียมีอ่า
แล้วมาถึงนี่สิ่งที่แบบนี่ไงเปิดโลกทัศน์โอ้โหแม่งเซ็นสัญญาทีละแปดปีอะไรเงี้ย

แต่ก็แอบทำใจเอาไว้อยู่แล้วว่าแบบมันพลิกไม่ได้หรอก
มันพลิกไม่ได้หรอกเออเพราะว่าฟุตบอลมันวัฒนธรรมมันต่างกันเยอะครับ อืม
แล้วยิ่งมาเจอสภาพแท้งทีม
ก็จบอะ เออยิ่งตั้งแรมพาร์ดด้วยยิ่งแบบ จบ
เข้าใจได้เลยว่าแบบทุกอย่างแม่งจบสนิทแล้ว
พูดถึงนักเตะไปแล้วขอเข้ามาที่โค้ชหน่อย
เพราะเชลซีได้โค้ชใหม่ พอเชติโน ครับ
รู้สึกอย่างไร น่าจะมาทำมามาเขาเรียกมาเป็นกลไก
หรือจะมาเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เชลซีเดินหน้า ผมชอบ ผมผมผมสวนก่อนเลยว่าเพราะชื่อคนที่ ทำไมทำไมทำไมช

เบคแฮม แลนกิ๊ก

คุณบูลลี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้บูลลี่สิผมไม่ได้บูลลี่อะไรเลย
ใครอีกใครอีกที่ที่เกรดเกรด B แล้วปั้นขึ้นมาจน A อะ ใครวะ

ครับ คิดว่าแบบพอชจะมีทรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็เป็นชอบมาตลอด

แล้วก็เลยรู้สึกว่าพอมาเชลซีเฮ้ยกลับอังกฤษ น่าจะทำได้ดี
อะพี่ต๊อกตามครับ จุกเลย นี่มาอย่างเงี้ยแทงสวนแน่นอนนะตรงเนี้ย
คือคือผมจะบอกว่าตอนที่มีข่าวอะตอนที่ตัวเลือกมันเยอะๆอะ อ่า
เป็นชื่อสุดท้ายเลยนะ จริงเหรอ เป็น choice สุดท้าย
ไปทำงานที่ไหนใครถามนี่มันเป็น choice สุดท้ายของพันสิทธิ์เลยนะ เออ อืม
จริงตอนนั้นมีใครอะมีเอลิเก้ นะครับ มีนาเก ลสมัอ่า อ่าหรือเซ เลเก้ นาเกลมา

มึงอย่ามึงอย่าเปลี่ยนมึงอย่าเปลี่ยนกลางฤดูกาลตอนนั้นมันมีข่าวว่าแบบมันจะเอาออกเลย
ใส่ใส่เลยอะไรเงี้ย ไม่เอา นาเกลสมันก็จะเจอปัญหาเดิม ใส่เลย อืม

จำไม่ได้ด้วยซ้ำไปแล้วเนี่ย เออหรือไอ นับเหรอ อ่าอ่า
สิ่งที่แบบคนที่มึงสร้างมาน่ะเหรอที่มึงเสกฮาแลนด์เสกนู่นเสก

เหรอเหรอ อ่าอันนี้คำถามอืม อันนี้คำถาม

เราก็อยากได้เอลิเก้นะดูขบดดี
ตั้งแต่สมัยผู้เล่นละ เออตั้งแต่สมัยเป็นผู้เล่นแล้วทันหมดเลยไม่ว่าจะบาร์ซ่าจะเรอัลมาดริดเนี่ยเออทันหมดเลย อืม
จูดาสแททูจูดาสอีกหนึ่งจูดาส
เราก็รู้สึกว่าเออมีแบบแผนที่ชัดเจน มีดูแบบดูคลาสเลย อะสิ่งที่ทำ อะดีไม่ดีชอบไม่ชอบไม่รู้แต่คลาสมากอะ อืม อืมอืมอืม ครับ
ดูคลาสสร้างนักเตะอะอย่างเมสซี่ก็ต้องยอมรับว่าก็ก็เขาก็เขาก็จับต้องมา
เรารู้สึกแล้วว่าจริง ๆ แล้วทีมที่เรารู้สึกหมั่นไส้มาก จากปีที่ผ่านมาอาจจะเป็นสเปอร์อ่าโอเค
เวลาเจอกันนะรู้สึกทำไมมึงได้ประโยชน์จังวะ
เยอะ บ่อยดีอะบ่อยครั้งดีอะ มึง พ่อไอ้
พ่อไอ้เทรลเลอร์เนี่ยมันเป็นหุ้นส่วนหรือไงวะ
ไปคนเนี่ยรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไปรู้สึกว่าเชลซีเนี่ยดาร์บี้ที่เดือดที่สุดเนี่ยเชลซีกับอาร์เซนอล ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเชลใช่เชลซีสเปอร์เนี่ยถ้าเกิดว่าเคยใครเคยอ่านหนังสือเชลซีเนี่ย คือสเปอร์เนี่ยแม่ง อาร์เซนอลอ่า เชลซีสเปอร์ นี่คืออันดับหนึ่ง
แล้วคุณชัดพี่เพชรมาอย่าง

คุณไม่ต้องบอกว่าผมมาแล้วนะ คุณไม่ต้องบอกว่าผมด่าสเปอร์ไว้ขนาดนี้นะ ทีมงาน
รู้สึกว่าแบบสเปอร์อะ แต่เราก็เลยแบบเอออะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฉยๆแล้ว ก็ ก็ก็อยากได้เบอร์ใหญ่กว่านี้ อืม อืม อ๋อมันมี อ่ามีความ
เอออะไรเงี้ย อย่างซีดานซีดานทั้ง
จริงก็แบบ จับ จับต้องไม่ค่อยได้ มีอยู่ช่วงหนึ่ง

ไม่สำหรับผม เออเราเราจำไม่ได้ไงแต่จริงเขาก็มีฝีมือของเขานั่นแหละ
เออ เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนนั้นเชลซีก็มีซีดานใน list ด้วย
ก็ทรงเดียวกันคือเป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นเป็นเป็นเป็นผู้สร้างอะ
ไม่ได้อายุแบบห้าสิบปลายหกสิบกว่าไม่ใช่ก็ยังสามารถทำทีมได้
พ้ทีมอะไรนะแพ้ทีมอะไร แพ้ทีมแพ้ทีมระดับจักรวาลนะครับ
เป็นนางงามเวเนซุเอล่าเหรอครับ พอส่งพอส่งพอส่งให้เล่นใหญ่ใช่
แต่ เออด้วยนะเราเนี่ย คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมว่าดีที่สุดที่คุณทำเมื่อกี้คืออะไร คือคือคุณไม่เขินไง ทำไมครับ
ผมไม่เขินอยู่แล้วผมไม่เขินอยู่แล้วผมไม่เขิน เออผมไม่เขินอยู่แล้วเพราะว่า มาเวรเนี้ยเขาชอบเลย
ดูการที่แล้วเขินไปเยอะแล้ว

สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณเล่นเมื่อกี้คืออะไรรู้ป่ะ ครับผม
คือคุณแม่งไม่อายไงที่คุณเล่นไปอะ

ตายอ่าเมื่อกี้คุณจะว่าไง ไม่ไม่

นั้นอะ เป็น

เปอร์อะ มั่นใจน้อยกว่าเรอัลมาดริดนะ อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเชียสเปอร์แม่งเอากูแน่
คือเราเราช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังพีค

แล้วเรารู้สึกว่าในลีกเราเราชนะ

ใจ ดังนั้นเนี่ยพอคำถามนี้ก็คือว่าโปเชตติโน่
ผมก็ว่าก็โอเคแหละ อาจจะไม่ใช่แบบสเปคที่ชอบนะ อ่า
ซึ่งการที่ได้คนที่พันสิทธิ์อยากได้ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีถูกป่ะ
แต่ก็โอเคมีทรงที่เหมาะกับงานที่เขาจะต้องทำอย่างเร่งด่วน
แล้วก็หวังว่าความเป็นพ่อของเขาก็จะดึงบรรดาลูกรักมาได้
เพราะบ้านที่ลูกรักอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้อบอุ่นเท่าไหร่แล้ว อ๋อ
ใช่ไหม ไม่เอาเอาเคนคนเดียวพอ ซอนฮยอนมิน
คือเขาอยากได้เขาเนี่ยคือถ้าพอชมาเคนมาเฮ้ย
ใช่ งั้นเดี๋ยวผมให้ standee คุณไปก่อนเลย เออ อันนั้น

โอ้โหไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ ตีมาตีกันที่เชลซี เหนื่อยนะน่ามาตีกันที่นู่นแหละ เออมาตีกันอีกสักรอบ
มาถึงนี่แบบ ตอนนั้นมีข่าวกับโรนัลโด คนหนึ่ง มีข่าวกับเนย์มาร์ทำไมครับ อ่า ครับ
คนหนึ่งแบบโอ้โหมึงมาจริงกูจะเลิกเชียร์มึง
คือแบบ หรือไม่หรือไม่ก็ประมาณ แบบว่าแบบถ้ามึงมันมาจริงเนี่ยนะ มันวินนาวอะ มันวินนาว มาก
แบบเวลามันได้บอลกูจะด่าซะลั่นเลย ผมเคย
ผมเคยเป็นฟีลิ่งนี้นะ ผมไม่พูดชื่อนักเตะแล้วกันตอนลีกตอนลีกไทย เอาคุณ
อ่าพูดมาเดี๋ยวผมเดาอะ เออเออเออเออเออเออ
ประมาณสักสองสามผมเชียร์บีจีอะผมบอกแค่นี้
มันมีนักเตะคนหนึ่งผมด่าแม่งทุกครั้งที่ลงสนามไม่ว่ามึงอยู่
ดังไหมดังไหม ดังด้วยนะ อ่าโอเค โอเค ดัง ชื่อ ดังด้วย
ทุกวันนี้ มึงเป็นกัปตันทีม อ่า
ใครเป็นกัปตันทีมบีจีวะ ที่ที่ที่ทำ car care ป่ะ
เขาทำคาแคร์ด้วยหรอ ไม่รู้ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้

นั่นแหละครับ ตอนตอนมีข่าวผมอย่ามาเลยกูด่าเยอะๆกูด่าเยอะ

อย่างนี้คุณพูดชื่อไปเถอะว่าว่าคุณไม่ชอบสารัตอะ
คือเราไม่ได้บอกว่าเราไม่ชอบแต่ตอนนั้นเขาอยู่ตรงข้ามไง
แล้วเขาเป็นตัวฮาร์ดแมนอย่างนี้เราก็ ต้องด่า
อุ้มอย่างเงี้ยผมก็ต้องด่าตอนตอนที่มีข่าวมีข่าวอาชิบหายมาอีกมาอีกตัวเนี่ย
เออ อะไร ตอนนี้อะ รัก

น้องตัง

นอน โอเค
พอละผมถามเลยได้ไหมแบบเปิดดูเลยผมจะได้เคนไหม
อุ้ยเอาเลยเหรอ เออ

คืนนี้เนี่ยเขาให้ถามอย่างอื่นหมดเลยนะครับผม
มาถึงนี่แล้วอะอยากถามไหมมา ถาม ได้
คือตอนนี้อยากได้สองตำแหน่ง
อยากได้เซนเตอร์ กับอยากได้กองหน้า ผู้รักษาประตู ครับ ผู้รักษาประตูเลยไหม

คือจริงๆเนี่ยมันต้องสามต้องเบอร์สิบอีกคนนึง
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเคนมาเนี่ย จบหมดเลย คนเดียวได้ เออคนเดียว เอาคนเดียว โอเค
ได้ เอาก็ให้มันยืนค้ำไปเลย แจ็คสันเมลานา
เดี๋ยวพี่เคนคอยออกบอลฟิวฟ้าวฟิวฟ้าว โอ้โหตาย
ตายห่า เหมือนเราดูเหมือนเราเล่นเกมเยอะไปเหมือนกันนะ
พี่ตั้มนะ อ๋อ ฮะ มีอนาคตอยู่ได้เนี่ย ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย อืม อืม
ใช้แฟชั่นตอนมัธยมต้นทั้งนั้นเนี่ย ชีวิตเนี่ย
ไหนไหน จะเปิดไพ่ให้ผมเปิดเหรอให้ผมเลือกหรือ อะคุณเปิด คุณเปิด
พี่ตั้มอยากเลือกไหม อะ ถาม ว่าสามใบถาม ได้ได้ มาผมชอบเลยมากี่ใบ
ว่าเชลซี จะ ได้ตัวนักเตะ อ่า จะได้ จะได้ศูนย์หน้าเพิ่มไหม
จะได้ศูนย์หน้า เพิ่มไหม โอ้โห เอาแฮร์รี่ วงเล็บไว้ว่าเคน
เคนไปเลยแล้วกันอะพี่ตั้มผมให้พี่ตั้มเลือกหยิบไพ่มา
สามใบ ผมจะหยิบใบที่เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่ซ่อน
ให้เราหยิบก่อน ผมดูด้วยสายตาเนี่ย ใบไหน อ๋อ มีลีลา ให้ใบ
ผมอยากรู้จริงๆเลย กดโทรศัพท์ เดี๋ยวคำถามคือมึงอยากรู้จริง
ปิดรายการไม่ต้องป่งพ้นปิดรายการเดี๋ยวนี้ไปได้เลย ไปด้วยกันหมดเลยนะ พอแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยตอนนี้
มาเลยเอาใบที่สามใบที่สามใบนี้ครับเขายิ่มให้ด้วยไปยิ่มให้คะ

เชลซีจะได้กองหน้าตัวใหม่ในฤดูการใหม่ที่จะถึงนี้ไหม

ให้ในแรกคือเด็กถือถ้วย

ผมทำรายการมาผมจำใบที่สามได้

ต้องบอกไว้ก่อนอะเดี๋ยวจะว่ากันทีละใบ

ถามว่านักเตะคนใหม่ที่เชลซีกำลังจะเข้ามามีโอกาสได้ไหม

และบอกไว้ก่อนด้วยความเป็นเด็ก
ด้วยความเป็นเด็กเนาะก็อยากจะบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้ตัวสดใหม่
และอาจจะเป็นเด็กใหม่ไฟแรง ที่น่าจะที่เชลซีอยาก ได้จบละไม่ใช่เคนละ
แต่มันเป็นความหมายที่ว่ารักษณะที่ว่า

มันไม่ใช่หลอกลวง มันเป็นลักษณะที่ว่าอยากจะลองค้นหา
เป็นตัวที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าไง

ไอ้คนคนนั้นน่ะมันอยากจะพิสูจน์ตัวเองไหม อ่า
แต่กูอยากลองอะกูอยากสู้อยากไฟ่อะ
Wheel of Fortune วงล้อแห่งชีวิต

โอ้โห โอ้โห ยุคไหนเนี่ย

Wheel of Fortune ไง Wheel of Johan คุณ คุณ คุณไม่ทัน

กองหน้าตัวใหม่ที่จะเข้ามาใน
แต่ที่ อยากจะได้ อันนี้เราคุยกันเรา

บอกไว้ก่อนเลยนะผมไม่รู้นะ

ก็คือเก่งได้ พีคได้ เก่งได้

ถือว่าถือว่าถูกตัวและถูกใจสำหรับทีมเชลซีแล้ว
แฮร์รี่เคนมันสูงไปเอ็มบัปเป้ก็ได้วะ

กินน้ำอยู่มันน้ำมันพลวดออกมาเลยนะ
ประธานเป้นี่คือ ลูกศิษย์นะลูกศิษย์พอร์ตนะ

เฮ้ย โอ้ยแต่จ่ายไม่ไหวหรอก สามสี่แสนอะจ่ายไม่ไหวหรอก

แต่ว่าแต่ว่าเออเชลซีพอเป็นท็อตก็อาจจะจ่ายได้

แต่แต่ก็ไม่แน่เพราะว่ามัน Marketing ไง
ถ้าเกิดสมมุติมา marketing แบบนั้นอาจจะเป็นไปได้
แต่อันเนี้ยอันนี้เราดูเนี่ยเพราะว่าอันแรกเนี่ยบอกว่าอายุน้อยใช่ป่ะ
อายุน้อยเราลองนึกกันเล่นๆว่ากองหน้าอายุน้อยเนี่ย
แล้วมีความเป็นระดับโลกได้เนี่ย
โอ้สบายใจเลยนะ แม่งตัดโรนัลโด แม่งตัดเนย์มาร์

เมซี่ไปมาแล้วเมซี่ไม่มาแล้วเมซี่ไปอเมริกา
กองหน้าต่ำกว่ายี่สิบสี่นี่มีใครบ้างวะ

ทำไมอะ ปล่อยมันไปเถอะเดี๋ยวมันไม่ติดเตะลีกอื่น

ก็แบบอาจจะต้องมองไปคนอื่นอะ

มีโอซิเมนมี โอซิเมนได้

ฮอยลุนที่ตอนนี้แมนยูมีข่าวอยู่ นั่นแหละ

เขาซื้อไปให้เขาซื้อไป วลาโฮวิช เฮ้ยแต่
พูดมา ผมผมกลับไม่ไปเอ็มบัปเป้ อยากได้นะ

ผมรู้สึกว่า เหมือนจะ work ว่ะ ไม่แล้วผม
ไปอ่านข่าวมาเขาบอกว่าเขามี

แล้วก็เอาไอ้มาลาโดน่าจอร์เจียมาด้วย
อ่า อีกคนนึงอะชื่ออะไรนะ

แต่เขาไม่ขายผมว่าเพราะเขา

แล้วก็ อันนี้เป็นคนประเภทเดียวกันเนี่ย ไปคุมนาโปลีแล้วขาย ถามได้ โอ้เด็กติดเกมไปทั้งนั้น ถามได้อีกไหมถามได้อีกไหม

ในเมื่อกองหน้าดูมีทรงได้ อืม
แบบทรงนี้เลยนะเป็นทรงแบบพร้อมใช้งาน
แล้วจะทำให้แบบเจริญรุ่งเรือง อ๋อ

แต่คือมา มาถึงแล้วแบบเป็นไอดอล

ความเก่งต้องระดับอาซาเป็นพื้นฐาน

ไอ้คาวาลชุลินี่แหละ

นี่นักภาคยังพูดไม่ได้เลย โอ้โห

โอเคโอเค

มา อะหนึ่งอะมาอีกสอง

ใบนี้ อ่าเอามาอีกใบจ้ะ

มาเอามาลุ้นกัน

จังหวะเปิดคำถามแบบตื่นเต้นมันคิดทุกคน

ใบแรกครับสี่เหรียญ
ใบที่สองเด็กถือเหรียญ
และก็ หนึ่งถ้วย
เห็นไหมเห็นไหมแค่นี้

ความสำเร็จแน่นอน แม่งมีทั้งเหรียญมีทั้งถ้วย อ่า

มันจะ พาทั้งเหรียญรางวัลแล้วก็ ถ้วย แชมป์ อ๋ อโอเคโอเคโอเค

ต้องบอกก่อน มีสิทธิ์ว่า
ที่เชลซีอะอาจจะ

อาจจะเก็บงบประมาณไว้หรือเปล่า อ๋อ เอา

แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าการเก็บงบ

เหรียญอะมันเป็นการแบบเหมือนรักษาประคองตัวเนาะ

อาจจะมองได้ว่าเชลซีกำลังหา

เหมือนเหมือนอันแรกเลยพี่ตั้ม
จะอาจจะเป็นดาวรุ่งที่อนาคต
จะฉายแสงในปี

เพ่งเล็งอยู่นะ ว่า จะได้แอบมอง เธออยู่นะจ๊

เสียงทายมาเลยเนี่ย และเพลงอัน เอ้ย
ไม่ใช่เพลงใบนี้เนี่ยหนึ่งถ้วย

เขาเรียกว่าไงทำงานได้งานทำเงินได้เงินอะ
ถ้าสิงห์หวังอะไรไว้ก็จะสมหวังตามที่คาดหวังไว้
มีสิทธิ์ แต่จะเป็นในลักษณะที่ว่า อืม

ไม่ใช้เงินเยอะแล้วก็อาจจะ ยัง เป็นเด็ก เป็น เด็ก
แล้วก็จะได้ที่แบบยังไม่ได้ดังเปรี้ยงป้าง

โอ้ตาย

อะแล้วแต่อยากได้ได้อะเอา
อันนี้นี่แบบผมจะทำให้รายการคุณจะต้องเป็นพ่อหมอที่แม่นมาก

เอาคุณเอา standee ผมไปก่อนเลยคุณเอา

โคตรก้ำกึ่งเลยโคตรแบบว่า

แต่มันใช้แต่ถ้าเกิดจะเอามาเนี่ยต้องต้องเงินเยอะ
อ่านว่าอะไรวะ

โอกาสที่เชลซีจะได้เบอร์สิบตามที่คาดหวังไว้มีสิทธิ์

แต่น่าจะเป็นดาวรุ่ง ดาวรุ่งที่สดใหม่ อ่า
คืออารมณ์ประมาณแบบว่าสองอย่างสองสองข้อที่เราเปิดไพ่สิ่งที่เหมือนกันคือ อืม

มีสิทธิ์อาจจะเขาเรียกว่าทำให้ ฤดูกาลหน้าฟอร์มของเชลซีเปรี้ยงปร้างขึ้น
โอเคสบายใจแล้วเออ

ดวงเสียทอสเป็นไงวะ ไอ้

เอาทอดโบลี่เลย เอาทอดเลย
จะแบบขาขึ้นเหมือนโคเอนเก้ไหม

หยิบมาผมให้สิทธิ์พี่ตั้มเลย

แต่ผมเห็นว่ามันเป็นมันเป็นใบที่รอยนิ้วมือเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมค รับ อ่า

ว่ารอยรอยนิ้วมือเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับว่าไม่ซีกับมาม่าเนี่ยก็ฝีมือดี อ่า
เป็นเขาเรียกเป็นดาวเป็นดาว

อีกอันอีกหนึ่ง ใบชะตาของท็อตบูลี่จะเป็นอย่างไร อุ้ย

มาเรามาลุ้นกันดวงชะตาท็อตโบลี่จะเป็นอย่างไร
โกแลต ไม่ใช่ บางโตก็มาอีกโอ้ยนี่ก็ไปได้ทุกวงการเลยนะเนี่ย บอกไว้ก่อนมี มาบางโตมาเลย อย่านะ
บริษัทคุณอย่าอย่ามีตำแหน่งว่างนะ

มีทั้งดีและมีเรื่องที่ทอดบุรีต้องระวัง
เป็นตัวแทนของความรอบรู้ ครับ
ถือว่าเขามีประสบการณ์ละเขารู้
นู่นนี่นั่นแล้วเขาสามารถจะจัดการนู่นนี่นั่นอะไรได้ด้วยความที่ว่าเป็นนักธุรกิจเนาะ
แล้วก็เป็นผู้มีประสบการณ์อะ เขาก็อาจจะนำประสบการณ์ที่เขาสะสมมาทั้งดีและไม่ดีอะ อืม

และไพ่ใบนี้ครับใบที่สองแปดถ้วยแปดถ้วยเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นไพ่เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนจะมีความละทิ้งอะไรที่ไม่ดีไว้ละ อ่า อ่าโอเค

พร้อมเริ่มต้นใหม่พร้อมแบบเหมือนประมาณอะถ้าดูตามหน้าไพ่นะ
คือแบบเขาหันหลังไอ้แปดถ้วย
ถ้วยที่แบบเขาไม่ได้ใช้แล้วอะ

แม่นมากแม่ง ขายทิ้งไปเป็นสิบแล้ว อ่า

เป็นไพ่ที่ดีและไม่ดี

ซึ่งไพ่ใบนี้อยู่ที่ตัวเขาเองแล้ว

หรือมีไพ่อะไรที่แบบ
อาจจะมีสะดุดหรือนู่นนี่นั่นหรือ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่มีให้เกิดพลิกผันอะไรอยู่ตลอดเวลา
อยู่ที่ว่าเขาจะนำ แสง สว่าง หรือเขาจะคิดได้หรือเปล่า เมื่อยามที่ตัวเชลซีหรือสถานการณ์ทีมมีปัญหา เขาจะ คิดได้หรือเปล่าอ่า
เขาจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ถูกจุดหรือเปล่า ถ้าเขาแก้ปัญหาได้ถูกจุดโอกาสที่เชลซีที่มัน ไม่ดีอะ อืม
ก็อาจจะพลิกกลับมาดีในฤดูการหน้าก็เป็นได้
ละทิ้งแล้วซึ่งเรื่องก้าวผ่านมาแล้วบทเรียนที่ไม่ดี
ไม่ดี แล้วก็จะเป็นคนที่ใช้โอกาสที่บางคนอาจจะมองว่าเป็นปัญหา
แก้ไขทำให้เชลซี เจริญเติบโต หน้าไพ่ชัดมาก อ่า อืม
ชัดมาก จะเป็นอย่างนี้ชัดมากคือ ชัดตอนนี้ชัดแล้วแหละว่า
คุณเข้าข้างตัวเองเนี่ยผมว่าชัดมากผมว่าชัดชัดกว่าไพ่เยอะเลย
เออ เฮ้ยแต่ถือว่าดีอันนี้รวม ถือว่า ก็ไม่แปลกก็ไม่
ก็ไม่แย่นะ เฮ้ยนี่อันนี้เปิดสามคำถามพี่ต๊อกตั้มเนี่ย
ดีหมดเลยนะ อ่าอะก็ถือว่าท็อตโบลี่ มีโอกาสที่จะพา ครับ
เชลซีไปในทางที่ดีใน ฤดูกาลหน้าก็คืออย่างน้อยก็ไม่ใช่
ปีดวงตกอะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ปีปีชง
นะครับก็เดี๋ยวมารู้ว่าเชลซีจะเป็นยังไง
มีอะไรเป็นเรื่องจริง แม่งปลอมตั้งแต่ต้นจนจบรายการ เออ เออดีว่ะเหมือนแบบมารายการที่แบบไม่ต้องรับผิดชอบคำพูดอะไรทั้งนั้น โอ้ตาย อะ อะ

พวกเราสบาย

จะพาทีมเอาตัวรอดเจริญรุ่งเรือง

ไหมวันนี้กูคุยกันแบบยาวนาน

อยากให้พี่ตั้มฝากผลงานซึ่งมันมีผลงานที่ทำร่วมกับพวกเราอยู่

ก็ก็ได้ได้ได้รับเกียรติเขาชวนมาทำโครงการนี้ก็เออก็ดี

น้องดูอะแล้วให้กูนั่งดูมึงพูดเชลซีมาทำไม

ตามนี้เลยนะครับเนี่ยครับต๊อกตั้มพันสิทธิ์นะครับ
ทุกช่องเลยจะ YouTube จะอะไรก็ชื่อนี้

นะครับผม อืม ครับ Facebook นู่นนี่นั่น นะครับ

ตัวเล็กตัวเล็ก ใช่ ชอบเอามือถือไปอัพ

เพราะว่าตอนที่ไม่ค่อยอินมากนักแต่ว่าชอบติดตาม

ชอบติดตามแต่ตอนนี้ที่ที่ให้กำลังใจเป็นพิเศษเนี่ยนะ

คือเป็นคนเชียร์ตามหน้าตา

มันมีนักกีฬาคนหนึ่งหน้าคล้ายกัน

แบบเออมีคนบอกว่าหน้าคล้ายนะพี่
หน้าคล้ายๆเราก็แบบอย่ามาล้อเล่นอะไรเรา มาถึงเสร็จปุ๊บโอ๊ตพอแบบ

สดเฮ้ย เฮ้ยเหมือนว่ะ เออจริงจริง เหมือนจริง อ่า
มันใส่ใส่กันน็อกใส่อะไรไง น้องรักของพี่ แอรอนโรเจอร์ ใครฮะ ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนนะมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวประกบนี้เลยนะแบบ
เหมือนจนเราตกใจอะ เออแบบ เออ ก็น่าตกใจผม ก็น่าตกใจ ว่ากูไปอเมริกาเมื่อไหร่
คือที่ถามไม่ใช่อะไรนะจะลอก คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเด็ก อ๋อ
เชียร์แบคคาเนียตอนนี้มันไม่น่าเชียร์แล้วไง ก็เลย อ๋อ
หาทีมอื่นเชียร์หน่อย ก็ลองดูแต่จริงๆถ้าเกิดว่าชอบ
อย่างอย่างอย่างอันนี้อย่างถ้าเป็นปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าชอบเร้าใจ นะ อ่า
ก็อย่างบัคคาเนียเนี่ยเกมรุกพร้อม นะครับอย่างถ้าเกิดว่าชอบเหนือมนุษย์ อ่า
ได้ นะหรือว่าจะเอาแบบว่าโอ้โหแบบมีลุ้น เค ซี

บี เอ เดี๋ยวสักพักยูท่าแจ๊สเขาจะเอายูท่าแจ๊สให้ได้ เออ
นี่นี่เขา นะ นี่ผมตามเพจ ตามไลฟ์สดเขา ขอบคุณมาก ทุกครั้ง ครับก็ยังไงใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ต๊อกตั้มอีกครั้งด้วยนะครับ
ฝากพี่ตั๊กตั้มตามช่องทางต่างๆที่เขาบอก
ได้เลยได้เลย ได้เลยครับ ได้เลยครับมาสนุกด้วยกันหน่อย ได้ครับก็

แล้วก็ทางไทยรัฐสปอร์ตไทยรัฐพอดแคสต์

ทุกวันศุกร์ ผมจำได้ ที่ผมลุ้นอย่างเงี้ย เออลืมพูดใช่ไหมอ๋อ คือ
ตอนนี้พยายาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณใบตองจะขึ้นมาจัดต่อตรงนี้ป่ะ อุ้ย คุณคุณนี่คุณรอ
คุณที่ที่ดึงเกมช้านี่คุณ เหตุผลเดียวเลยที่มาเนี่ย ครับผม เดินพาเขาไปเถอะ คุณไม่ต้องรอ เออใจคอ นะ บ้าบอจริงๆ

ของไทยรัฐพอดแคสต์ไทยรัฐสปอร์ต

ก็จะเจอผมสองคนแล้วก็แขกรับเชิญ
อย่างพี่อ๊อกตั้มเนี่ยใน ยูทูป ก็จะเห็นหน้าค่าตา

นะครับ อะ แล้วก็มาเจอกัน อี พี หน้า ยังไงวันนี้

ตรวจดวงชะตาทีมรักให้หมอดูทักก่อนลงเตะ